ดูเหตุฆาตกรรมกรณีความคืบหน้า
หลังจากที่น้าชายของบ่าวีอาสยามถูกยิง
หลังจากที่เพิ่งละหมาดเสร็จจนเสียชีวิต
ทีนี้คุณบ่าวีอาสยามบอกว่าอยากให้ตำรวจตามความคืบหน้านี้หน่อย
เพราะว่าตอนนี้ทางครอบครัวเองก็หวาดภาวะ
ก่อนหน้าเนี่ยลูกชายของน้าก็เพิ่งถูกยิงตายไปนะ
ตอนนี้ครอบครัวก็เลยรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลยนะคะ
โดยบ่าวีอาสยามก็ได้นำรูปของน้าชาย
คือนายดรุนหรือว่าบังหมุดโคกทราย
ซึ่งเป็นพ่อค้าเนื้อวัวรายใหญ่ของจังหวัดตรัง

แล้วก็บอกว่าอยากวิงวอนเจ้าหน้าที่จับตัวคนร้ายให้ได้

เพราะว่าตอนนี้ความปลอดภัยในชีวิตแย่ลงมากแล้ว

ลูกชายของน้าก็เพิ่งถูกยิงตายไปก่อนหนึ่งคน

ก็ถูกคุมขังในเรือนจำในคดีใช้ยาเสพติดและใช้อาวุธสงคราม
ยิงบ้านพักของอดีตผบเรือนจำจังหวัดตรัง
คือบ่าวีบอกว่าเรื่องของกฎหมายเนี่ยก็ต้องว่ากันไป

แต่พอมาเกิดเหตุการณ์สูญเสียสองชีวิต
คือลูกของน้าชายกับตัวน้าชาย
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้
น้าชายก็อายุจะหกสิบปีแล้ว
ชีวิตของน้าก็อยู่กับมัศยิตทำบุญ

ยังไม่รู้ว่าต่อไปเนี้ยจะมีรายต่อไปที่ถูกฆ่าอีกหรือเปล่านะคะ หลังจากที่น้องชายก็โดนจับครับคุกตารางแล้วนี่มันมาเกิดการสูญเสีย นะครับ สองคนนะครับ เป็นน้องของเขาอีกคนหนึ่งแล้วก็มา
คุณพ่อเขาแล้ว ซึ่งไม่ทราบว่า ทำไมต้องขนาดนี้ครับ แล้วจะอยู่กันยากครับตอนนั้น ที่มาพูดมาอะไรอย่างนี้เพราะว่า อยากให้สังคมรวมครับ ได้อยู่กันอย่างแบบมีความสุขด้วย
ไม่ใช่ว่าเฉพาะเป็นน้าชายของผม
เพราะถ้าอย่างนี้ในสังคมเป็นอยู่อย่างนี้ครับ
ไม่ว่าของใครไม่ว่าญาติคนไหนคนใดครับ

มีการตั้งประเด็นสังหารน้าชายของบ่าวีเอาไว้สองประเด็นค่ะ
คือเรื่องแรกเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
ส่วนอีกประเด็นนึงก็คือที่ลูกชายผู้ตายไปผัวพันกับเครือขายยาเสพติด
แต่ทีนี้มันมีความยากในการทำคดีคุณผู้ชม
เพราะว่าไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์
หรืออาจจะมีพยานเห็นก็ได้
แต่ตอนนี้ยังไม่กล้าให้การกับตำรวจนะคะ